คุณผู้ชมคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสิบเจ็ดวัน
เราก็ลุ้นกับภารกิจในการช่วยชีวิต สิบสาม หมูป่า
ทีนี้เดี๋ยววันจันทร์หน้าต้องลุ้นกันอีกแล้ว
ว่าเลขอะไรจะออก

เลขที่เลขที่เกี่ยวข้องกับหมูป่าเนี่ยเป็นไงนะพี่

นี่คือ สิบสาม หมูป่า เออ ใช่ครับผม แค่แค่สองตัวนะ โอ้โห
ผมเนี่ยครับโซนแถวตลาดนัดจตุจักรโซนเนี่ยครับแล้วก็โซนโซนแถวหน้าเซ็นทรัล

หน้าเซ็นทรัลก็หลายแผงหลายแผงยังไม่มี

คือเชื่อไหมพี่ทิเป้หมดตั้งแต่ก่อนมาถึงแผง

แม่ค้าเขาติดเลขแบบนี้หมดเลย
อะไรนะ เออสี่หนึ่งหนึ่งห้าอะไรเนี่ย หนึ่งสามสามหนึ่ง

ใช่อันนี้แหละค่ะทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจ ตลาดที่ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่แม่สายที่เชียงราย พอไปถึงปั๊บเนี่ยโอ้ยงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้ค่ะ
ลูกค้ามาถามหาเกี่ยวกับเลขเหตุการณ์ สิบสาม หมูป่าติดถ้ำหลวงเพียบเลย ครับ
กับสามหนึ่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเกลี้ยงไปเลยจ้าบางคนเนี่ยนะ
แม่ค้าก็บอกว่าอุ้ยลูกค้าโทรมาจองไว้ล่วงหน้าตั้งแต่สลากงวดนี้ยังมาไม่ถึงแผงอะ
จองเอาไว้ก่อนเลยส่วนลูกค้าที่มาหาซื้อลอตเตอรี่ก็บอกว่า
แม้ว่าจะไม่ได้เลขหนึ่งสามหรือว่าสิบสามอย่างที่ตั้งใจไว้เนี่ยนะ
แต่ก็ยังมีเลขอื่นที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อย่างอะไรบ้าง
อย่าง สองเจ็ด สอง คือวันที่ สอง เจ็ด คือเดือนกรกฎาใช่ไหม ใช่ครับ
วันที่นักดำน้ำชาวอังกฤษเนี่ยไปเจอกับน้องๆหมูป่าวันแรกไง
นี่ก็เป็นเลขคิดรวมถึงแปด สี่คือวันที่ไปช่วยเหลือทีมหมูป่าออกมาได้คือวันที่
คน วันที่ แปด วันอาทิตย์ที่ แปด นั่นเอง ใช่ครับ
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีอีกนะคุณเลขวันที่ทุกคนออกมาครบทุกคน ครับ
ออกมาวันที่เท่าไหร่นะ สิบ เดือนเจ็ด ใช่ วันที่ สิบ ก็เป็น หนึ่งศูนย์เจ็ดเนี่ย
จำนวนวันที่ติดอยู่ในถ้ำติดอยู่เท่าไหร่ล่ะสิบเจ็ดวัน ครับ
จำนวนหมูป่าที่ออกมา สาม ชุดแบ่งเป็น สาม ชุด ชุดแรก สี่ ชุดที่ สอง สี่ ชุดที่ ครับ
สามห้า ใช่ อะหน่วยซิลอีกหน่วยซิลแล้วก็หมอที่ไปอยู่กับทีมหมูป่า โอ้ผมว่าได้หมดทุกเลข สี่สี่ห้า
คือหน่วยซิลกับหมอคือหน่วยซิลสามคนหมอหนึ่งคนไปอยู่กับหมูป่าเก้าวัน สามหนึ่งเก้า เก้าคน
อันนี้ก็หมดเกลี้ยงไปแล้วเหมือนกัน เออสามหนึ่งเก้าอีก
พี่ทิเป้นี่เอามือถือมาทำอะไรคะถ่ายสคริปต์เก็บเอาไว้
ถ่ายสคริปต์ถ่ายสคริปต์เพราะเพราะว่า หนึ่งศูนย์เจ็ด ก็มาแรงเหมือนกันนะ เออ นี่คือกำลังหาอยู่ไง
ก็บไว้ต้องเก็บไว้หน่อย อยากได้สักเลข นี่เราไม่ได้ใบ้หวยนะ
แต่เราบอกจำนวนตัวเลขของเหตุการณ์ที่สำคัญแล้วก็มีศูนย์หนึ่งด้วยนะ
เขาบอกว่าศูนย์หนึ่งเป็นเลขจากการสูญเสียจากเหตุการณ์นี้นะครับ